สะเทือนขวัญก่อนครับจำได้ใช่ไหมที่
ภรรยาและลูกเนี่ยลวงลวงฆ่าสามี

และสุดท้ายมีสุนัขเนี่ยคาบกระโหลกมา

ก่อเหตุร่วมกับเพื่อนแล้วก็คนที่เป็นแม่ด้วย
เมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตัวภรรยาครับไปเจอกับพี่ชายผู้ตาย
ถึงขนาดก้มลงไปกราบเลยครับ

นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจสพวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
คุมตัวภรรยาผู้ตายก็คือนางสาวจริยาไปทำแผนครับ
หลังก่อเหตุร่วมกันฆ่านายสุเทรนธารบุตรผู้เป็นสามี
ก่อนจะเอาศพไปทิ้งอำพลางข้างโรงงานทำรองเท้าร้างในอำเภอพิบูรมังสาหาร
จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมตอนที่นางสาวจริยาผู้ต้องหา
เห็นร้อยตำรวจตรีเอกนรงค์ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตาย
ที่มาร่วมสังเกตการณ์การทำแผนด้วย
นางสาวจริยาลงไปก้มกราบแบบนี้ครับ
กราบด้วยความสำนึกผิดแล้วก็สารภาพกับพี่ชายผู้ตายว่า
ตนเองไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เธอยอมรับว่านายสุเทนซึ่งเป็นสามีแล้วก็เป็นผู้ตายเนี่ย ติดยาครับ
ชอบเสพยาแต่บางครั้งเธอเองก็ร่วมเสพด้วยเหมือนกัน
เหตุการณ์ทั้งหมดเธอไม่ได้ตั้งใจนะ
แต่มันเกิดจากความพลาดพลั้งและความแค้นที่
ตลอดสองปีที่ผ่านมาเธอถูกนายสุเทนทำร้ายมาตลอดเลย ครับ
จับผู้ต้องหาครบแล้วนะครับสี่คน
คือนายยูฟ่าลูกเลี้ยงของนายสุเทนผู้ตายนั่นเอง
นางสาวจริยาภรรยาของนายสุเทน
แล้วก็มีนายจุลเดชอันนี้เป็นเพื่อนของยูฟ่านะครับหรือว่าโบ๊ท

คนนี้ก็เป็นเพื่อนของยูฟ่าเหมือนกัน
นางสาวจริยาและนายยูฟ่าซึ่งเป็นลูกเลี้ยงผู้ตายเนี่ยนะ
หนีไปกบดานไปที่ชนบุรีเลย

ตำรวจก็เลยคุมตัวทั้งหมดไปทำแผนครับ
จุดที่ทำแผนมีจุดแรกเป็นจุดเกิดเหตุที่ทั้งหมด
ลงมือฆ่าบริเวณถนนดินแดงภายในซอย
ใกล้กับวัดป่าจังกาจิตครับในอำเภอวารินชำราบ
ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสามกิโลเมตร
คนที่ใช้ไม้ตีก่อนเนี่ยเป็นโบ๊ทนะครับ
โบ๊ทใช้ไม้ตีนายสุเทนไป สามสี่ จุด ครับ

แต่หนีไม่ไหวครับล้มฟุบลงไป
หลังจากนั้นสายฟ้าเพื่อนของยูฟ่าอีกคนนึง
สายฟ้าเนี่ยใช้มีดฟันเข้าไปสองครั้ง
และยูฟ่าใช้มีดแทงหลังไปสี่แผล
สุดท้ายนายสุเทนแน่นิ่งไปครับ
พอนายสุเทนเสียชีวิตจุดที่สองเป็นจุดทิ้งศพแล้ว
เป็นจุดหลังโรงงานร้างในตำบลโพไซ
อำเภอพิบูรมังสาหารห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณห้าสิบกิโลเนี่ยเมื่อถึงบริเวณหลังกำแพงของโรงงานร้างครับ
นายยูฟ่ากับนายโบ๊ทเนี่ยเป็นคนนำศพนายสุเทน
ลงจากรถกระบะมาวางไว้ที่พื้น
ก่อนที่นายโบ๊ทจะเป็นคนนำร่างของนายสุเทน
ลอดช่องกำแพงเข้าไปนี่จังหวะที่เอามาจากกระบะนะฮะ
ค่อยลากลงมาแล้วนี่จะมีช่องกำแพงอยู่ ครับ
ในโบ๊ทเนี่ยก็เอาร่างของนายสุเทรนลอดช่องกำแพงเข้าไป
และนายยูฟ่าถึงจะตามคลานเข้าไป
คลานตามเข้าไปแล้วก็ลากศพเอาไปทิ้งไว้ที่จุดพบศพ
ห่างจากกำแพงประมาณห้าเมตร

ก็มีสุนัขของคนเลี้ยงวัวไปคาบกระโหลกออกมา
เรื่องก็เลยถูกเปิดเผยในที่สุดนะครับ
ส่วนนางสาวจริยาไม่ได้ลงมาจากรถด้วยนะฮะ
นางสาวจริยาเนี่ยอ้างด้วยว่าสองปีที่ผ่านมาทะเลาะกันตลอด
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องหึงหวงครับ
และยูฟ่าเนี่ยที่เป็นลูกของเธอนะ
ทีแรกจะพาเพื่อนพาเพื่อนมารุมสั่งสอนนายสุเทน

ให้นางสาวจริยาซึ่งเป็นภรรยาผู้ตายโทรลวงออกมา
ลวงออกมาแล้วก็ทำการรุมทำร้าย
จนสุดท้ายนายสุเทรนเสียชีวิตนะครับ
จริงในเรื่องนี้มีอีกสองคน
อีกสองคนชื่อว่าลีโอกับแมวครับ

ตำรวจก็เลยกันตัวไว้เป็นพยานนะครับครับค่ะ
ทำกับข้าวก็เรียกมาเอาอุ้ยอุ้ยมาเอามาเอาไปกินนะไม่มีเงินก็ให้ให้ใช้นะ ให้เงินใช้ด้วย ใช่ให้เงินใช้ด้วยไม่มีเงินก็ให้ใช้ ทำกับข้าวก็เรียกมาเอาไปกิน
พี่สุเทนมีการเสพยาด้วย
อันนี้ไม่รู้นะแต่แต่ข่าวก็มีอยู่

เนี่ยพี่ชายพี่ชายของผู้ตายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ว่าตัวน้องชายก็คือนายสุเทรนเนี่ยเสพยาหรือเปล่าแต่พี่ก็ได้ยินมาเหมือนกัน
นะว่าเสพกันทั้งคู่เลยฮะ